ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีการฆาตกรรมนายพรจีรักจงเจริญหรือว่านายบิลลี่นะครับ
แกนนำกระเหลี่ยงบ้านโป่งลึกบางกลอยอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรี
เขาหายตัวไปเมื่อห้าปีที่แล้วตอนอายุสามสิบเอ็ดนะฮะขี่จักรยานยนต์ไปนะครับแล้ว
ก็ไปเจอเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานควบคุมตัวพร้อมกับน้ำผึ้งป่า
บอกว่าเป็นการครอบครองอย่างผิดกฎหมาย สิบเจ็ด เมษายน สองห้า
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าปล่อยไปแล้วค่ะแต่เขาหายไปเลยฮะ

ถูกทิ้งเอาไว้ในแม่น้ำใกล้ใกล้กับที่ทำการของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน

ก็เลยนำมาสู่การจัดการดำเนินคดีกับผู้ที่ทำให้บิลลี่ตายนะฮะ
ก็เลยย้อนไปถึงวันนั้นชุดจับกลุ่มในวันนั้นเนี่ย
มีนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร อดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน

นายชัยวัดนี่ฮะวันนี้คือผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่
อนุรักษ์ที่เก้า อุบลรัชธานีของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ในวัยห้าสิบห้าปีนะฮะ
มีนายชัยวัดแล้วก็นายบุญแทนบุษราคำนายธนเศษหรือนายภัยทูลแช่มเทศ
และนายกฤษณพงศ์จิตเทศหกข้อหานะฮะที่ขอสารออกหมายจับและสารอนุมัติหมายจับแล้วนะครับ
ก็คือข้อหาฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้อาวุธ
ร่วมกันกักขังหน่วงเหนียวเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ร่วมกันปล้นทรัพย์โดยใช้อาวุธและร่วมกันทุจริตอำพลางคดีโดยกระทำการแก่ศพให้ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
นายชัยวัดเนี่ยวันนี้ไป ร่วมต้อนรับคณะของพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายมนตรีนะครับ
ที่เดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติเอราวันตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี
ครมเขามีไปประชุมครมสัญจรพอดีนะฮะ ก็นักข่าวได้ถามนะเดี๋ยวลองไปฟังก่อน
อันนี้ให้สัมภาษณ์ก่อนสารอนุมัติหมายจับ ใช่ค่ะ
พอสารอนุมัติหมายจับแล้วนักข่าวก็พยายามติดต่อคุณชัยวัด
คุณชัยวัดก็บอกว่าก็ไม่ขอให้สัมภาษณ์แล้วแต่ก็แจ้งข่าวมาว่าเอาเป็นว่าพรุ่งนี้จะไปรับทราบ
ทั้งสี่คนจะไปพร้อมกันเลย นะครับ ค่ะ ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ได้ติดตามกรณีภรรยาของนายบิลลี่นะคะ
ว่าหลังจากมีการออกหมายจับแล้วเนี่ยคดีนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
นางสาวพินนภาพฤกษาพันธ์มื้อนอค่ะภรรยาของนายพลจีหรือบิลลี่นะคะ
วันนี้ไปยื่นหนังสือต่อนายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ขอให้พันตำรวจโทกรวัตรปานประภากรรองอธิบดี ดี เอส ไอ หัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีทำคดีนี้ให้จบ
คือมื้อนอบอกว่าดีใจที่คดีคืบหน้าส่วนตัวไม่ได้ติดใจอะไร
อยากให้คนทำผิดรับสารภาพและออกมาขอโทษสังคม
ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงส่วนตัวก็เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม
นักข่าวก็ไปถามพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ
ระหว่างที่ลงพื้นที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรี
ถามถึงเรื่องนี้ล่ะค่ะนายกตอบว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
ก็คุณชัยวัดก็จะไปรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายจับพรุ่งนี้นะฮะที่ ดี เอส ไอ
เขาก็ยืนยันความบริสุทธิ์ซึ่งมันก็ยังมีขั้นตอนอยู่อีกแหละ